คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งสะเทือนใจคุณแม่เหลือเกิน
แม่เห็นว่าลูกสาวอยู่ปหกค่ะอายุสิบสอง
ทำไมดูซึมไปแล้วก็ปวดท้องน้อย
ทีนี้ระหว่างแม่หาหยุกหายาให้ไปเปิดโทรศัพท์ลูก

เพราะว่าลูกถูกครูพละบังคับให้กินยาคุมฉุกเฉิน
แปลว่าลูกถูกครูพละข่มขืนแล้วขู่ด้วยนะ
ถ้าเกิดเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจนครูพระถูกไล่ออก
ครูจะตามมาฆ่าล้างโคตร
คือครูพระเนี่ยแชทมาแบบนี้เลยนะฮะบอกว่า
เธอเธอกินยาหรือยังกินยาที่ครูซื้อให้หรือยังยาคุมน่ะ

นี่ค่ะนี่เป็นข้อความทางแชททั้งหมด
ที่แม่ไปเปิดดูแม่แคปเอาไว้เป็นหลักฐาน

เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รับการร้องเรียนมา
จากชาวบ้านอยู่ที่เขตอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
คือชาวบ้านเขาก็กลัวแหละเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
เนื่องจากว่าคุณแม่คนนี้เขามีลูกสาวอายุ สิบสอง ปีอยู่ชั้นป หก
แล้วลูกถูกครูพละคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ข่มขืนในโรงเรียนเจอครูพละเนี่ยข่มขู่
แล้วครูในโรงเรียนอีกหลายคนก็พูดข่มขู่
ไม่ให้ลูกสาวเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปบอกใครอยากให้เรื่องเนี่ยจบ
ทีนี้แม่เขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัยตอนนี้เขาไม่กล้าอยู่แล้วนะคะ
หนีไปอยู่อีกอำเภอหนึ่งเลยไปอยู่กับญาติ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยคือขอเรียกว่าคุณแม่เอ๋ละกันค่ะ
อายุสามสิบสองปีคุณแม่ก็เล่าให้กับนักข่าวฟัง

คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
สังเกตว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวแม่ซึม
ผิดปกติไม่พูดไม่จ้าข่าวปลาไม่กิน
แม่ก็รู้ว่าลูกปวดท้องน้อย
เลยไปพยายามหายาจะให้ลูกกิน

ระหว่างนั้นเนี่ยแม่ไปเปิดโทรศัพท์ลูกดูแล้วก็ไปดูแชทข้อความ
แม่เห็นแม่ตกใจ
เพราะว่ามีข้อความของครูบอยอายุสามสิบสามปีเป็นครูอัตราจ้าง
ครูสอนภาระแล้วก็สุขศึกษาในโรงเรียนนี่แหละค่ะ

คือมันมีประโยคที่ว่าอย่าลืมกินยาคุมฉุกเฉินที่ซื้อไปให้

ทำไมลูกฉันต้องกินยาคุมฉุกเฉิน
แล้วเลื่อนไปอ่านข้อความข้างบนแม่ประติดประต่อเรื่องได้
รู้เลยว่าลูกถูกคุณครูข่มขืนและครูบังคับ

ถ้าเกิดครูโดนไล่ออกจะตามมาขู่ฆ่าล้างโคตร

แม่บอกว่านี่ลูกสาวฉันนะอยู่ปหกเอง

แม่เลยไม่ทนค่ะไปแจ้งความที่สพนางรอง
แล้วพนักงานสอบสวนก็เรียกทั้งฝ่ายครู

ปรากฏว่าครูบอยไม่ได้พูดอะไร
รับสารภาพแล้วก็กราบขอโทษค่ะ

โทรศัพท์ลูกมาดูอะค่ะเราไปเห็น
ในแชทนะคะบอกให้เด็กกินยาคุมนี่ค่ะ

เด็กก็บอกว่ามันเป็นยังไงแค่ยาคุม

ทีนี้เขาก็เลยเลื่อนไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้าง
เขาก็มีแชทแบบว่าอย่าบอกใครนะอะไรเงี้ยค่ะว่า

ใช่ค่ะเดี๋ยวจะโดนไล่ออกห้ามบอกผอ.

แม่บอกมากราบขอโทษแต่ยังไงมันก็เป็นคดี
ก็ไปสู้กันที่ชั้นศาลต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจก็แน่นอนค่ะแจ้งข้อกล่าวหากับครูบอย
เอาจริงมีคนมาประกันตัวครูบอยนะที่ศาลจังหวัดนางรอง
แล้วก็มีครูสองสามคนมาคุยกับคุณแม่ที่บ้าน
คือแม่บอกว่าเวลามาคุยเนี่ยก็เหมือนข่มขู่
จะให้ยุติเรื่องราวทั้งหมดแม่ไม่ยอมค่ะ
ทีนี้แม่ก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าด้วย
เพราะว่าแม่ก็รู้มาว่าครูบอยเนี่ย
เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วแต่ก็รอดมา
ทีนี้แม่เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาลูกฉันออกมาจากโรงเรียนนี้ก่อนอันดับแรก
พอออกมาเสร็จแล้วปั๊บไม่อยู่แล้วในพื้นที่อำเภอนี้อำเภอประโคนไม่อยู่ในพื้นที่อำเภอนี้แล้ว

อยากให้เหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายก่อนนะคะ
เรื่องนี้มีการไปพูดคุยกับนักการพันโรงของโรงเรียนแห่งนี้
ก็ออกมาแฉเหมือนกันว่าครูคนนี้เคยก่อเหตุลักษณะนี้

มีการแจ้งความกับตำรวจสพนางรองแล้ว
แต่ก็รอดออกมาได้หลายคนก็งงว่าทำไมถึงรอดออกมาได้
แล้วก็ผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ผอโรงเรียนหรือว่าครูในโรงเรียน
บอกว่าขอขอบคุณท่านผอมากนะครับที่ช่วยเหลือผมมาตลอด
ขอขอบคุณคณะครูบางส่วนที่แนะนำช่วยเหลือหลายเรื่อง
ผมจะไม่ลืมพระคุณนี้เลยผมจะจดจำคำว่าเรารักกันตลอดไปเลยเนี่ยนะฮะ
กลายเป็นประเด็นที่ ผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ย
ยังคงติดใจเอาความอยู่แล้วก็กลัวในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ